ซึ่งจากตัวเลขที่เพิ่มขึ้นแบบนี้ค่ะไม่ใช่แค่ในกรุงเทพแต่ว่าทั่วประเทศไทยนะคะ
หลายคนยังคงกังวลเรื่องเดิมเลยว่าเตียงพอไหม
เป็นคำถามที่หลายคนคล่องใจจริงว่าแล้วถ้าฉันป่วยฉันจะมีเตียงรักษาไหม
เพราะว่าเคสที่เหมือนกับว่าเตียงไม่พอไม่ได้ที่รักษามันยังคงเกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะ
เรื่องนี้นายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้โดยเป็นการยกเรื่องกรณีดราม่า
ครอบครัวผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สี่ คนที่บอกว่าไม่มีโรงพยาบาลรับไปรักษา
พ่อต้องยกมือไหว้รถพยาบาลที่เดินทางมารับลูก
นายอนุทินบอกว่าคือจริงเตียงมีพอนะ
แต่อาจจะอยู่ในช่วงระหว่างการรอเตียง
ทางโรงพยาบาลก็จะประสานหาเตียงเพื่อส่งไปรักษาแหละ
อาจจะใช้ระยะเวลาหน่อยแต่ไม่ทิ้งกันแน่นอน
โดยมีการบอกด้วยนะคะว่าถ้าเราคุมเข้มข้นภายในสองสัปดาห์นี้แล้ว
ถ้าปฏิบัติตามกันอย่างเคร่งครัดจริง
เชื่อว่าจำนวนผู้ป่วยรายวันน่าจะลดลง
แต่ก็อาจจะยังไม่คงที่คงต้องรอไปจนถึงปลายเดือนเมษายนนี้นะคะ
เบื้องต้นย้ำเพื่อให้มั่นใจว่าเตียงของโรงพยาบาลยังมีพอ

เรามีเตียงรองรับผู้ป่วย เจ็ดพัน กว่าเตียง
ซึ่งตอนนี้ยังว่างอยู่อีกกว่า สองพัน เตียงค่ะ

ผมเนี่ยถามถามถามเนี่ยถามท่านประหลัดถามท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค

ถ้าเกิดคนที่ไม่มีอาการเนี่ย ให้กักตัวอยู่กับบ้านได้ไหมเนี่ย
ทุกท่านก็บอกว่าได้แต่ว่าตอนนี้ยังดูแลไหวอยู่
ก็อยากจะให้ทุกคนได้ รับการดูแลจากแพทย์อย่างเต็มที่
เพราะว่าว่าถ้าใช้มาตรการไปแล้วจำนวนผู้ป่วยก็จะค่อยๆลดลง
มันก็จะกลับสู่สภาวะที่ อยู่ภายใต้การควบคุมได้
พูดถึงความเป็นห่วงเรามาแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับเตียงผู้ป่วยกันหน่อยนะคะ
สำหรับภาครัฐมีการบริหารจัดการไว้รองรับผู้ป่วย
เอาพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะอัปเดตณวันนี้ค่ะ
มีเตียงทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เตียง เหลืออยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เตียง

ใช่ค่ะส่วนเรื่องของเตียงเพิ่มเพื่อเป็นการรองรับสถานการณ์ในอนาคตนะคะ
เอาเน้นเฉพาะพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลก่อนนะคะ
โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงกลาโหมเตรียมจัดทำโรงพยาบาลสนามเพิ่มอีก
ส่วนโรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์เตรียมโรงแรมแบบฮอสพิเทลเอาบวกกันนะ
ระหว่างคำว่า hospital กับ hotel เอามาบวกกัน
ตอนนี้เตรียมไว้ สี่ร้อยห้าสิบ เตียงนะคะ เช่นเดียวกับโรงพยาบาลรามาธิบดี
เตรียมเปิดฮอสพิเทลสองแห่งรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าร้อยเตียง
กรุงเทพก็จะเพิ่มเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนาม
ที่บางขุนเทียนเอาแยกตามแต่ละพื้นที่นะคะ
บางขุนเทียน ห้าร้อย บางบอน สองร้อย และเตรียมปรับปรุงสนามฟุตซอล
บางกอกอารีน่ารองรับได้ถึง หนึ่งพัน เตียงรวม
ตอนนี้ทั้งหมดมี หนึ่งพันเจ็ดร้อย เตียงนะคะ
หลายคนเป็นห่วงเรื่องของมาตรการต่าง
ถ้าไปอยู่ในฮอสปีเทลที่เขาจัดสร้างขึ้นมาใหม่
มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนเขาบอกว่า
เตรียมทีมแพทย์และทีมพยาบาลประจำแต่ละจุด
ซึ่งเขากำหนดให้เป็นฮอสปิเทลเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมจำสามเบอร์นี้เอาไว้ให้แม่นนะคะ
เมมเบอร์เอาไว้ในมือถือเลยก็ได้นะคะ
สายด่วนค่ะใครที่เป็นผู้ติดเชื้อยืนยันแล้ว
แล้วมีปัญหาเรื่องเตียงในการรักษา
โทรไปเลยนะคะที่ หนึ่งหกหกเก้า หรือ หนึ่งหกหกแปด ค่ะ
เราขึ้นมาให้หน้าจอนะคะแคปเอาไปก็ได้เมมเอาไว้เลยนะคะ
มีปัญหาเรื่องเตียงในการรักษาสำหรับผู้ติดเชื้อยืนยัน
หรือ หนึ่งหกหกเก้า โทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม
ส่วนสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
สบายดีบอตนะคะอันนี้ก็แอดเอาไว้ก็ได้
แล้วก็จะได้มีการพูดคุยสอบถามข้อมูลได้
ย้ำเบอร์อีกครั้งนะคะ หนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งสามสามศูนย์ จำเอาไว้นะคะ
ทางด้านของนายแพทย์ทะเรศกรัศนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ก็บอกว่าโรงแรมที่ปรับเป็นสถานพยาบาลชั่วคราวหรือฮอสพิเทลเนี่ย
ก็จะมีการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อที่ไม่มีอาการ
และผู้ป่วยที่รับการรักษาในโรงพยาบาลมาแล้วประมาณ สามถึงห้า วัน
อาการดีขึ้นแล้วก็อย่างที่คุณสุภาษาราบอกนะคะว่ามาตรฐานเทียบเท่าโรงพยาบาลเลยค่ะ
เพราะมีการประสานกับโรงพยาบาลหลักผ่านเทเลเมดิซีนหรือว่าไลน์กลุ่ม
มีการตรวจบันทึกอาการผู้ป่วยและถ้าหากว่าอาการเปลี่ยนแปลง
จะย้ายไปที่โรงพยาบาลทันทีเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของคุณภาพในการรักษานะคะ
จะตรวจประเมินมาตรฐานทั้งทางด้านโครงสร้างสิ่งแวดล้อมการกำจัดขยะน้ำเสีย
ว่าไม่มีผลกระทบต่อชุมชนมีการบริหารจัดการทุกอย่างเนี่ยตรงตามมาตรฐานนะคะ
ต้องมีคุณหมอประจำหนึ่งคนพยาบาลหนึ่งคนต่อยี่สิบเตียงมีเครื่องวัดอุณหภูมิแบบดิจิทัล
แล้วก็เครื่องวัดความเข้มข้นออกซิเจนในเลือดและเครื่องเอ็กซาเรย์เคลื่อนที่ด้วยนะคะ
เรื่องรายละเอียดค่าใช้จ่ายเรื่องการดูแลรักษาผู้ป่วยเนี่ยก็จะใช้ประกันสุขภาพส่วนบุคคลแล้วก็กองทุนสุขภาพตามสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้หลายคนเป็นห่วงถ้าสมมุติว่าทำประกันประกันเอกชนต่างๆมาเนี่ยถ้าเข้าไปที่ hospitel เพราะมันต้องมีค่าใช้จ่ายนะ hospitel
สามารถเคลมได้ไหมเคลมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะคะอันนี้เป็นคำยืนยันออกมานะคะ